คุณผู้ชมค่ะครอบครัวสหวงยังคงมีรอยยิ้มนะคะ
หลังจากเฝ้าติดตามอาการป่วยของพระเอกชื่อดังปทฤษฎีเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วค่ะ
ซึ่งล่าสุดวันนี้คุณพ่อสงวนบอกเพียงสั้นนะคะว่า
อาการของคุณปอนั้นยังคงตอบสนองได้ดีค่ะ
บรรยากาศที่หออภิบาลผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจอาคารสมเด็จพระเทพรัตน์โรงพยาบาลรามาธิบดีในวันนี้
ยังคงมีสื่อมวลชนหลายสำนักเฝ้าติดตามความคืบหน้าอาการป่วยของพระเอกชื่อดังปอทฤษฎี
ซึ่งวันนี้เข้าสู่วันที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ
โดยตลอดทั้งวันมีแขกทยอยเดินทางมาให้กำลังใจครอบครัวสหวงตั้งแต่ช่วงเช้า
ส่วนในช่วงบ่ายศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิรพรเหล่าธรรมทัศน์รองคณบดีฝ่ายสื่อสารองค์กร
ได้เป็นตัวแทนจากแฟนคลับรามาชาแนลนำแผ่นป้ายติดการ์ดอวยพร
และส่งข้อความส่งกำลังใจจากประชาชนที่ส่งมาที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนับพันใบมามอบให้
โดยคุณพ่อสงวนและคุณแม่พิสมัยสหวงเดินออกมารับด้วยตัวเองค่ะ

ก่อนจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่ารู้สึกปลื้มใจทุกครั้ง
ที่มีคนส่งความปรารถนาดีมาให้ลูกชาย
และได้เปิดเผยถึงอาการของปอในวันนี้ว่า
ยังคงตอบสนองดีเหมือนที่ผ่านมา
หวังว่าอาการโดยรวมจะส่งสัญญาณที่ดีขึ้นเรื่อย

เฝ้าติดตามอาการจากประกาศของทีมแพทย์อย่างเป็นทางการอีกครั้ง
ที่แสดงออกอย่างนี้นะครับกับลูกกับครอบครัว ผมว่าก็ก็ก็ดีใจสุดๆนะครับครับครับ ก็ก็ได้ครับก็ได้เหมือนที่ทราบๆที่เคยบอกมาแต่ละวันนะครับคือการการปฏิกิริยาโต้ตอบการรับรู้ก็ก็ดีเหมือนกับที่เคยบอกพวกเราไปแล้วครัพอพยักหน้าได้นี่จริง บก็น่าจะดีนะครับก็น่าจะดีขึ้น ทั้งนี้นับเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เต็มแล้วนะคะ
ที่ไม่มีประกาศความคืบหน้าอาการป่วยของปทฤษฎี
ออกมาจากทีมแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี
โดยประกาศฉบับล่าสุดลำดับที่ สิบห้า
แพร่ออกมาเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ